ต่อกันหน่อยที่บุรีรำกรณีที่ครูออกมาแฉพฤติกรรมของเจ้าอาวาส
วัดแห่งหนึ่งที่เรียกเด็กชายเข้าไปบีบนวดอวัยวะเพศ
สำเร็จความไคล้แล้วก็มีการจ่ายค่าจ้างไปสามสิบบาทเนี่ยนะคะ
หลังข่าวนี้ปรากฏออกไปปรากฏว่ามีเด็กในหมู่บ้านอีกคน
ถูกกระทำแบบเดียวกันเมื่อห้าปีก่อนค่ะ
ชาวบ้านตอนนี้บอกเริ่มหมดศรัทธาไม่อยากทำบุญแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูคำบอกเล่าบางช่วงบางตอนของเด็กชายค่ะ
เป็นคำบอกเล่าที่เด็กคุยกับคุณครูเด็กวัยเก้าขวบนะคะ
เนื่องมาจากครูได้ยินเด็กนักเรียนหลายคนพูดเล่นกันบอกว่า
ถ้าอยากได้เงินเนี่ยนะให้ไปปั่นจรวดให้กับหลวงตา
ครูก็เลยเรียกนักเรียนมาสอบถามก็เลยทราบพฤติกรรมของเจ้าอาวาส
วัดแห่งหนึ่งในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ที่เรียกให้เด็กเข้าไปบีบนวดอ้างว่าปวดเมื่อยแล้วก็มีการกระทำอนาจารย์
เมื่อยายเด็กทราบเรื่องก็เลยสอบถามไปที่หลานได้ความว่า
วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนตอนเย็นขณะเล่นกับเพื่อนอยู่แถววัด
จู่ๆเกิดหิวน้ำเลยไปขอเจ้าอาวาสดื่มน้ำ
หลวงตาก็เรียกเข้าไปในกุฏิบอกว่าเมื่อยขาให้เด็กช่วยนวดให้
พอเด็กนวดไปได้สักพักหลวงตาบอกขยับขึ้นมานวดที่หว่างขา
จนสำเร็จความไคล้นะคะทีมข่าวเดินทางไปสอบถามเจ้าอาวาสรูปดังกล่าว
ชี้แจงว่าถูกครูสาวใส่ความยืนยันว่าไม่มีนิสัยล่วงละเมิดเด็ก

เอาล่ะมาฟังอีกเรื่องนอกจากเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดกับเด็กเก้าขวบไปแล้วค่ะ
ทีมข่าวยังพบอีกว่าย้อนกลับไปห้าปีก่อนก็เคยเกิดเหตุกับเด็กชายมหนึ่งในหมู่บ้านมาแล้ว
ซึ่งขณะนั้นเด็กอายุเพียงแปดขวบบวชเนรภาคฤดูร้อน
แล้วก็ถูกพระรูปเดียวกันนี้เรียกให้เข้าไปหา
แล้วก็นวดบริเวณหว่างขาจนสำเร็จความไคล้เช่นกันค่ะ
เอาล่ะเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เสียงแตกเหมือนกันนะคะ

กลุ่มหนึ่งคือเชื่อว่าไม่น่าจะทำจริง
กับกลุ่มชาวบ้านที่เชื่อว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
ล่าสุดชาวบ้านก็ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากนะคะ
เชื่อว่าเจ้าอาวาสรูปดังกล่าวทำจริง
ขณะที่นางชมพูค่ะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านก็บอกว่า
หลังทราบข่าวรู้สึกหดหู่เพราะว่าเด็กอายุขนาดนี้สร้างเรื่องแบบนี้ไม่เป็น
ปกติจะใส่บาทหน้าบ้านทุกวันทุกวันพระจะเข้าวัดทุกครั้ง
ตอนนี้หมดศรัทธาไม่อยากจะเข้าวัดแล้วล่ะค่ะ
พระเขามีอาการแบบนี้ไหมไส้เลื่อนหรือเป็นเจ็บป่วยอะไรเงี้ยมีไหม รู้ข่าวอยู่ยายก็เคยเห็นตั้งแต่เล็กๆน้อยๆมาเท่าเดี๋ยวนี้เนาะก็รู้ว่า
เป็นสายเรียนเป็นอะไรอยู่แต่ก็ไปรักษา
ไม่ใช่ว่าจะให้เด็กทำแบบนี้
มันไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะสม
ส่วนทางด้านวินัยสงฆ์เป็นยังไง
พระครูปรียาจารคุณเจ้าคณะตำบลห้วยสำราน
เดินทางไปสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะ
เบื้องต้นระบุว่าการกระทำดังกล่าวทางพระพุทธศาสนา
ถือว่าร้ายแรงถึงขั้นปาราชิกเพราะว่าไม่ได้เสพเมถุน
แต่ผิดด้านอาบัติซึ่งในทางปฏิบัติ
พระต้องทำพิธีร่วมกับพระอย่างน้อยยี่สิบรูป
เป็นเวลาสิบวันนะคะถือว่าล้างมลทินได้
เรื่องนี้นายพลกฤษเนาประโคนอดีต
ประธานสภาทนายความจังหวัดบุรีรัมย์ก็ระบุนะคะ
เหตุการณ์นี้แม้ผู้ปกครองเด็กไม่ประสงค์จะดำเนินคดี
แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถดำเนินการแทนได้
ซึ่งหากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นความจริง
ตามที่เด็กพูดก็จะเข้าข่ายพรากผู้เยาว์ด้วยการอนาจารย์
ซึ่งก็มีโทษตามกฎหมายอะรอการสอบสวนนะคะ มีข่าวเกี่ยวกับแวด